เป็นเรื่องราวของพ่อหมีแม่หมีนั่นเองค่ะ
ดาแฟนคลับได้กรี๊ดได้ฟินกันต่อแน่เลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากทริปสวีทที่เมาดีฟหรือเปล่าไม่รู้นะคะ

ทริปพักผ่อนร่วมกับตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความงามของเธอ

เต้ยพงศกรไปร่วมสร้างสีสันกันด้วยเป็นยังไงบ้าง
แฟนคลับเนี่ยบอกเลยว่ารอเตรียมกรี๊ด

แฮปปี้ค่ะ

อันนั้นไว้ก่อนค่ะ
แฟนคลับพ่อหมีแม่หมีก็มีความสุขมาก

ที่ให้การตอบรับนะคะกับทริปนี้ของชาเม่ด้วย
ที่ทำให้ทริปนี้มันเติมเต็มมากแล้ว
ก็ยังไงก็เป็นคู่จิ้นแหละนะคะแต่ว่าก็เอาใจแฟน

มาไหนอย่างนี้ก็พ่อหมีแม่หมีเนี่ยตามกรี๊ดตามเชียร์กันเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักนะคะ